คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ เกิดขึ้นเมื่อเช้าที่ผ่านมาคือเป็นเรื่องของอดีตสามีกับอดีต ภรรยา อดีตสามีเนี่ยหึงหวงอดีตภรรยา คือตัวอดีตสามีเนี่ยเขาไปบวชแล้วนะคุณ แล้วพอรู้ข่าวว่าอดีตภรรยาเนี่ยไปคบชู้ เท่านั้นแหละขอลาบวชอะ ครับ อ่าฮะครับ อ้าว ครับ อ่า คือแม้จะเลิกลากันไปแต่ยังตัดใจไม่ได้ครับ ใช่ค่ะคราวนี้ค่ะอยู่ในชุดผ้าเหลืองเลยมาหาอดีตภรรยาคว้ามีดสปา
แล้วก็ฟันหลังฟันแขนอดีตภรรยาค่ะเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุหน่อยค่ะ
อ๋อคือเมียเขาวิ่งเข้ามาข้างในใช่ไหมพี่
เรียงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมก่อนนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อันนี้เป็นตอนที่เขามาก่อเหตุนี่คือเปลี่ยนชุดแล้วนะ
เหตุการณ์นี้ตอนแปดโมงเช้าที่โรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองนครนายก
ถนนศรีนาวาท่าด่าน ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนครนายกกับกู้ภัยเนี่ยเข้าไประงับเหตุนะคะ
แล้วคนก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนคุณผู้ชมยืนรอมอบตัวกับตำรวจเลย
คนเจ็บเนี่ยเป็นอดีตภรรยาชื่อว่านางรัตนชนกแสงใสอายุสี่สิบสามปี
ซึ่งตัวอดีตภรรยาเนี่ยนะเจ็บสาหัสเลยค่ะ
โดนฟันที่หลังฟันที่แขนฟันที่ข้อมือเป็นแผลลึกเลย
ทีนี้กู้ภัยก็เลยต้องนำตัวอดีตภรรยาส่งโรงพยาบาลก่อน
แล้วตำรวจคุมตัวอดีตสามีได้คือนายยุทธนาสุทธิชัยฤทธิ์อายุห้าสิบห้าปี
ตอนนั้นน่ะนะ ลักษณะเขาอะโวยวายเหมือนกับคนเมาอะค่ะ
ไม่ให้เจ้าหน้าที่คุมตัวแต่เจ้าตัวเนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่หนี
ผมไม่หนีไปไหนผมไม่หนีไปไหนไม่ต้องจับตัวผม
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวนายยุทธนาผู้ก่อเหตุขึ้นรถตำรวจ
แล้วผู้สื่อข่าวของเราไปทำข่าวอยู่ค่ะพยายามจะสอบถามนายยุทธนาว่าลงมือทำเพราะอะไรอะ
เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่า คนที่ผมฟันเนี่ยเป็นอดีตเมียผม
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะตัวผมไปบวชเจ็ดวันแล้วมารู้ทีหลังว่าอดีตเมียผมเนี่ยแอบไปมีชู้
แล้วชู้น่ะฝ่ายชายเขาเขาก็มีลูกมีเมียอยู่แล้ว
ตัวผมกับอดีตภรรยามีลูกด้วยกันสามคนแล้วที่ผมต้องทำแบบนี้เพราะว่าผมโมโห
ทีนี้ผมก็เลยเดินทางมาหาอดีตภรรยาที่ทำงานจะขอให้กลับบ้านด้วยกัน
แต่ว่าฝ่ายอดีตภรรยาไม่ยอมกลับบ้านกับผมที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ผมถูกอดีตภรรยาเนี่ยหลอกเอาเงินไปโอ้โหทั้งหลักหมื่นหลักแสนนะคะ
ใช้สามวันก็หมดแล้ววันนี้ก็เลยเอามีดมาจากบ้านเลยตั้งใจจะมาก่อเหตุ
ทีนี้นายยุทธนาเขาทิ้งท้ายไว้ด้วยนะเขาบอกว่าอยากจะบอกอดีตภรรยาคิดให้ดีๆนะ
ที่ทำรอบนี้เพราะว่ารักมากยอมให้กลับตัวกลับใจอะไรที่เสียไปแล้วก็แล้วไป
แต่ว่าฝ่ายอดีตภรรยาผมเนี่ยไม่ฟังเลยเอาฟังเสียงผู้ก่อเหตุค่ะ ก็อยากจะบอกอะ บอกว่าอะไรดีพี่ ถ้าเกิดเขาดูอยู่ ให้เขาคิดนะ ว่าที่ผมทำครั้งนี้ผมรักเขามาก ครับ ผมยอมให้เขา กลับตัวกลับใจ
ที่เสียไปแล้ว ผมยอมรับได้ เขาไม่ฟัง ครับ ครับ ครับใจเย็น นะใจเย็นนะ อืมเนี่ยคุณผู้ชมคะ คือเราก็มีข้อมูลจากเพื่อนร่วมงานด้วย เพื่อนร่วมงานบอกว่านายยุทธนาเนี่ยนะ
เขาบุกไปในห้องเช่าของอดีตภรรยาจริงๆบุกไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว สภาพเนี่ยตอนไปถึงตอนแรกนะ
อยู่ในชุดผ้าเหลืองอยู่เลยยังยังใส่ผ้าเหลืองอยู่อะค่ะแล้วก็อารวาสไปทั่ว
ญาติพี่น้องของฝั่งภรรยาเนี่ยก็พยายามจะไกล่เกลี่ยทีนี้ฝั่งตัวนายยุทธนาเนี่ยก็เลยยอมกลับไปที่วัด
แล้วก็ไปศึกจากการเป็นพระ จนเช้าวันนี้เมื่อตอนแปดโมงบุกไปที่โรงฆ่าสัตว์แล้วก็ไปก่อเหตุเอามีดสปาต้าเนี่ยไปฟันภรรยา
ก่อนจะบุกไปฟันภรรยาครั้งนี้คือทางตัวผู้ก่อเหตุนะเขาไปที่บ้านก่อนแล้วรอบหนึ่งก็ไปทำร้ายร่างกายภรรยาแล้ว
แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายลูกของเขาแท้ด้วยนะครับลูกก็บอกว่าเนี่ยพ่อก็มาทำร้ายเขาด้วยแล้วก็ทำร้ายแม่ด้วยนะครับ
หลังจากนั้นพ่อก็คงยังไม่สาแก่ใจก็เลยบุกไปใช้มีดฟันผู้เป็นแม่นะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมตอนที่ถูกรวบตัวได้เนี่ยนะแม่ของผู้ก่อเหตุเนี่ยเดินทางมาถึงแล้วเอามือไปจับลูกชายบอกลูก
ลูกนั่งลงนะแล้วแม่พูดเสียงสั่นเลยจังหวะนี้ค่ะบอกให้ลูกสงบสติอารมณ์แล้วแม่ก็พูดนะว่าลูกอย่าทำให้แม่เสียใจเดี๋ยวเดี๋ยวขอฟังเสียงคุณแม่ช่วงนี้หน่อยค่ะ
ไปทำไปทำเขาทำไมอะ นั่งเฉยเด็กนั่งเฉย นั่งนั่งนั่งนั่งนั่งนั่ง นั่งเล่ เออนั่ง กางเกงจะหลุดครับ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะเดี๋ยวก็ใส่ให้ นั่งลง นั่งลง นั่งลง เล่นั่งลงเล่เล่

ก็ไม่ให้กูใส่ โอ้ ฟัง

แม่หนูขอโทษนะ มึงนี่ทำให้แม่เสียใจตลอด
ไม่เสียใจต่อไปแล้วหนูจะไปอยู่ที่ของหนูลูก
ทนไม่ไหวแล้วแม่ นะแม่นะโดน

โอ้โหเนี่ยค่ะแม่ต้องมาปอบตอนแรกตำรวจบอกให้นั่งลงนั่ง
ลงนะแล้วก็แม่ก็มาบอกบอกว่าฟังแม่ฟังแม่มองหน้าแม่แบบนี้ค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็คุมตัวนายยุทธนาไปที่สพเมืองนครนายก

ทีนี้ก็ต้องมีการสอบสวนกันต่อคุณผู้ชม
แต่ว่าล่าสุดเมื่อกี้นี่เองเนี่ยนะคะ
มีรายงานมาว่านายยุทธนาเนี่ยเสียชีวิตแล้วค่ะ
ผูกคอตายในห้องขังสพเมืองนครนายก
ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังกำลังตามอยู่นะคะไม่
ยังไม่รู้ข้อมูลที่แน่ชัดว่าใช้อะไรในการผูกคอจนเสียชีวิต